เพิ่มเติมความสุขในใจของเราด้วยการไปเลี้ยงสัตว์กันบ้าง
นะฮะน้องแมวชอบไหม ชอบ

บางทีบอกว่าแมวเนี่ยยิงโอ๊ยแต่จริงแล้ว

ใช่ผมเลี้ยงเนี่ยถ้าดูตามเสื้อผ้าเนี่ยขนติดตามตัว

เสื้อเฟอร์เหรอเสื้อเฟอร์ขนแมวเหรอ
แต่ก็ต้องดูแลเรื่องของขนกันหน่อยโดยเฉพาะแมวขนยาวนะครับ
แต่ถ้าใครไม่มีเวลาเลี้ยงหรือไม่สะดวกเลี้ยง
พาไปที่คาเฟ่แมวที่จังหวัดเชียงใหม่

เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องแมวเหมียวน่ารักได้
ส่วนจะเป็นที่ไหนติดตามได้จากรายงานของเราฮะ
อยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เป็นร้านกาแฟตกแต่งน่ารัก
และมีแมวเหมียวตัวเล็กตัวใหญ่หลายสายพันธุ์
ทั้งพันธุ์ไทยและต่างประเทศกว่า สามสิบ ตัว
คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวและลูกค้าที่แวะเวียนเข้าไปอุดหนุน
นางสาวธิวาพรจันสว่างกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าของร้านเปิดเผยจุดเริ่มต้นของการเปิดคาเฟ่แมวว่า
เป็นคนชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้ว เมื่อมีแมวมากขึ้น
จึงเกิดไอเดียทำร้านกาแฟเล็กๆ พร้อมกับเลี้ยงแมวควบคู่ไปด้วย
ส่วนการซื้อแมวพันธุ์เข้ามาก็เพื่อต้องการให้คนที่รักแมวได้เข้ามาเล่น
หรือใครที่รักแมวแต่ไม่มีเวลาที่จะสามารถเลี้ยงน้องแมวได้
ก็สามารถมาเล่นกับแมวที่ร้านได้ค่ะ
ที่เปิดมานี่ก็อยากให้คนรักแมวได้มาเล่นแมว
หรือคนที่ไม่มีความสามารถพอที่จะดูแลแมวได้ก็มาเล่นร้านเราได้
ก็ไม่ต้องไปซื้อแมวแล้วก็ มาเล่นได้ตลอด
มีอาหารมีขนมให้ทานเงี้ยค่ะ
แมวแต่ละตัวก็จะมีความเฉลียวฉลาดและความสามารถ
รวมถึงลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไป
โดยเฉพาะเจ้าโทนี่ตัวนี้แหละค่ะ
ที่มีความสามารถในการยืนสองขาได้เอง
เมื่อต้องการขออาหารหรือเวลาเรียกร้องความสนใจ
สร้างความประทับใจให้กับกลุ่มลูกค้าคนรักแมวไปตามตามกันค่ะ
ให้แมวได้เดินเล่นอวดโฉมกันอย่างสนุกสนานอีกด้วยค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน